รอบนี้เซียนพระทนไม่ไหวครับไล่ตามผู้ร้าย
เขามีการจัดงานโชว์พระเครื่องครับคุณมิ้วคุณผู้ชมฮะ
ปรากฏว่าในงานบุญเชื่อไหมคนหนึ่งคิดจะทำบาปไปขโมยพระ
แล้วสุดท้ายกรรมติดจรวดสภาพอะไรเป็นแบบ นี้ฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะครับคือนี่คือพระสององค์ที่เขาไปเอามานะฮะ
แล้วลองดูนะเดี๋ยวดูคนเจ็บนะฮะคนเจ็บก็คือคนก่อเหตุนั่นแหละ
สภาพก็คือร่วงตกลงมานอนแอ๊กอยู่แบบนี้ครับ ค่ะ
เขากระโดดจากช่องบันไดชั้นสามนะฮะคุณมิ้วคุณผู้ชม
มันจะเป็นบันไดขึ้นไปแบบนี้ จังหวะจวนตัวกลัวว่าจะถูกจับ
กระโดดลงมาจากช่องบันไดชั้นสามแล้วร่วงตุ๊บลงมา
ตกมาที่ชั้นหนึ่งแล้วหัวร้างข้างแตกครับ
เอาผ้าขาวมาพันหัวอยู่แบบนี้เห็นเห็นกองเลือดไหมฮะ
โอ้โหนอนนิ่งขยับไม่ได้เลย ขยับไม่ได้ครับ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
นายอลงกฎอายุ สามสิบสี่ ปีครับเป็นคนชลบุรี
กระโดดหนีลงมาหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเขาไปก่อเหตุคือ
ไปขโมยเอาพระสององค์พระสององค์ขอลองดูอีกสักครั้งหนึ่งฮะ
องค์แรกเนี่ยนะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองอยู่
วัดใหม่หนองพระองค์รุ่นแรกด้วยด้านขวาครับนี่นะฮะ
เลี่ยมทองนะครับส่วนด้านซ้ายนั่นคือเหรียญหลวงปู่เพิ่ม
วัดกลางบางแก้วใส่ในตลับเงินสององค์เนี้ย
คนก่อเหตุเนี่ยไปเอามาดื้อเลย
ไม่ได้เช่าไม่ได้จ่ายเงินไม่ได้ทำอย่างถูกต้องอะนะฮะ
เสร็จแล้วเจ้าของร้านเขาก็ตามสิครับ
เซียนพระคือนายนัทพงศ์อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นผู้เสียหาย
เขาบอกว่ามีการจัดงานพระเครื่องอยู่ที่ตลาดพระเครื่อง เอส ซี
สายใต้ใหม่ครับมีการจัดนิทรรศการประกวดพระเครื่องวัตถุมงคล
เสื้อชมพูคนนี้คือผู้เสียหายครับ จู่ๆมาขโมยไปดื้อๆเลยอะเขาทำทีมาแบบนี้นะฮะอาศัยว่าเดินดูเนียนๆในระหว่างที่กำลังจัดเรียงพระเครื่องอยู่ที่แผงเนี่ยลูกค้าก็เริ่มเยอะเพื่อน ฝูงก็มาครับ ค่ะ อืม
ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนถือวิสาสะใช้มือล้วงเข้ามาหยิบพระเครื่องไปจากในตู้นะฮะ
ค่ะ คว้าไปสององค์แล้ววิ่งเลยเขาไล่ตามสิครับ
สุดท้ายจังหวะนั้นอลงกฎไม่รู้จะทำยังไง

โอ้โหจะดีไม่เป็นอะไรหนักกว่านี้นะน้องคิงดีไม่ตายอะพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับแล้วพอเขาไปนั่งที่โรงพักอ้าวตัดภาพไปที่โรงพักหน่อย
ตอนที่เขานั่งน่ะเอาผ้าพันหัวอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะ
คุณมิ้วคุณผู้ชมเชื่อไหมครับเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
พอเขาแบบมีสติปั๊บเนี่ยเริ่มมีแรงเขาจำอะไรไม่ได้
เขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไปเขาไม่รู้แม้กระทั่งว่า
เขาเนี่ยอยู่ที่ไหนด้วยฮะ
จำอะไรไม่ได้เลยสภาพตอนนี้ เจ็บเอว
แล้วก็เอามือลูบจมูกแบบนั้นครับตำรวจก็เลยอะ
งั้นเดี๋ยวไปคุยต่อฟื้นความจำต่อที่โรงพักตลิ่งชันและแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์